ที่บุคลากรของมหาลัยทั้งสามท่าน
ที่เกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดและคาดฝัน

เพราะบุคลากรทรัพยากรบุคคลเนี่ยเป็นสิ่งที่หายากมากๆ
นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งต่างเหล่านี้เนี่ยมหาลัยก็
ตอนนี้ก็เดินหน้าในเรื่องของที่จะเยียวยา เพราะ
บุคคลที่เสียชีวิตเนี่ยเป็นข้าราชการทั้งสองท่าน
เราให้กองคลังติดต่อเป็นเรื่องของ
ผลประโยชน์ที่เขาควรได้รับ นะครับ

เขาควรได้รับอะไรบ้างถ้าเสียชีวิตนะครับ
ส่วนนักศึกษามหาลัยก็มอบหมายให้บัณฑิตวิทยาลัย
ประสานงานไปยังนักศึกษา
เพราะว่าต้องให้โอกาสกับนักศึกษา

คงกระทบจิตใจพอสมควร นะครับ
ว่าขณะสอบเป็นอย่างไร นะครับ

แต่นักศึกษายังปิดโทรศัพท์อยู่ นะครับ
จะให้บัณฑิตวิทยาลัยนั้นไปเยี่ยมถึงบ้าน
ทั้งนี้ทั้งนั้นนะเพื่อให้ขวัญกำลังใจต่อเด็กด้วย
ผู้ทรงคุณวุฒิคุณวุฒิเช่นกันครับ
มหาลัยก็ประสาน เพื่อจะพูดคุย
เพราะผมคิดว่าท่านก็ตกใจในกรณีเหตุการณ์เกิดขึ้น นะครับ
และขณะนี้มหาลัยก็ได้ตั้งคณะกรรมการ วินัย นะครับ
กับผู้ที่ ผู้กระทำ
เพราะว่าเป็นเรื่องที่จำเป็นต้องกระทำ
เพราะว่าได้เห็นภาพแล้วว่าเป็นอย่างไรนะครับ

แต่ทีนี้ทั้งนั้นแล้วต้องรอสำนวนของตำรวจ
ต่อไปว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ
นั่นคือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เมื่อวันที่ สิบแปด ตอนเช้า นะครับ

มหาลัยไม่นิ่งนอนใจ
เพราะว่าเป็นการสูญเสีย มโหฬาร
แล้วเมื่อวานนี้ ผมก็ได้พบญาติ ของผู้เสียชีวิต ทั้งสอง
ทั้งหนึ่งท่านคือดรณัฐพล ญาติอยู่ชุมพร
ก็มาพบ แล้วผมก็พบภรรยาท่าน ได้พูดคุยกัน
ให้ภรรยานั้นมีจิตใจที่เข้มแข็ง นะครับ

มหาลัยยินดี ดูแล เรื่องงาน
ตามระเบียบราชการให้ชัดเจนทั้งสองท่าน
ว่ามหาลัยก็จะดูแลเช่นเดียวกัน แล้ววันนี้ก็มหาลัยเป็นเจ้าภาพ ของท่านอาจารย์พิชัย

เมื่อเช้าผมก็กำชับกับคณบดีว่า
ควรจะให้เกียรติคณาจารย์ทั้งสองท่าน
เพราะคณาจารย์นั้นเป็นผู้ปฏิบัติหน้าที่
วันพระราชทานเพลิงศพนั้นที่เขาขอไว้นะครับ
มหาลัยก็จะประสานติดตาม
แต่ทางสำนักก็บอกว่าต้องได้สำนวนจากตำรวจ
เดี๋ยวเราก็จะไปขอให้เพื่อทำ เรื่องของ
พระราชทานพิธีเพลิงศพให้ นะครับ

เพราะถือว่าเป็นบุคลากรที่สำคัญ นะครับ

มันไม่น่าเชื่อว่าจะเกิดขึ้นจากแบบนี้
ในรั้วของมหาวิทยาลัยระดับการศึกษาของชาติ

ญาตินะครับขณะนี้ผมได้ทำหนังสือ
แสดงความเสียใจไปยังญาติทั้งสองท่าน
เป็นหนังสือลงนามโดยผมเอง
ในฐานะของผู้บริหารมหาวิทยาลัย

เมื่อวานก็ด้วยความตระหนกตกใจแล้วมีภารกิจ แล้ววันนี้ก็ได้ออกสาร ของอธิการบดีถึงประชาคม
ชาวราชภัฏพระนคร และก็สื่อสารมวลชนเดี๋ยวคนจะแจกให้ นะครับว่าเราดำเนินการอะไรไปบ้าง
นะครับนี่คือสิ่งที่ผ่านมานะครับเพราะว่ามันเป็นเรื่องใหญ่โตพอสมควรนะครับที่ทุกคนก็เข้าใจ
ที่มีค่านะครับตรงนี้ครับก็อยากจะกราบเรียนครับ
มูลเหตุนี่นะครับตอนนี้ผมว่าต้อง
เป็นเจ้าหน้าที่ของตำรวจ ทางราชการ

ที่ให้ที่ที่พูดคุยกัน

นะครับเมื่อกี้น้องๆก็อยู่หลายคน

ว่าท่านมีภารกิจที่ต้องรีบ
ดำเนินการเพราะว่าให้เป็นความเป็นธรรมที่สุด

นี่คือจะตอบได้เท่านั้นครับ เพราะว่า

แนวของตำรวจนะครับ

มีอะไรเกิดขึ้นแล้วมันไม่ตรงกันก็จะเกิดปัญหา

สถานที่เรียน เขาจะจบไม่จบ

ผมไม่แน่ใจนะว่ามันเป็นเรื่องอะไรนะ

อันนี้ต้องฝากฝากขอโทษจริงๆ

มหาลัยก็ ก็ได้ตั้งกรรมการแล้วล่ะ

ขอให้บ้านเมืองดูแล

กับผู้ที่เสียชีวิตและผู้ที่

นะครับ อันนี้ก็ต้องต้องต้องรอกันไป

วุฒิปริญญาเอกก็คือบริหารการศึกษา

ท่านพิชัยจบทางด้านการศึกษานะ

มนเรศวรถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ

ครับครับ ทั้งสองท่านอ่ากำลังสอนในหลักสูตรไหนอยู่คะท่านคะ

เราจะส่วนมากจะสอนระดับปริญญาตรี

ก็คือมีวุฒิคุณวุฒิตามเกณฑ์ของส

ต่างๆเหล่านี้ครับ อย่างหลักสูตรนี้ที่กำลังสอบภาคนิพนธ์ในวันที่เกิดเหตุนะคะมันเป็นหลักสูตรอะไร

ปริญญาโทครับบริหารการศึกษา

ประมาณ ทางท่านพิชัยเป็นประธานเป็นพิชัย
ขณะนี้ท่านอาจารย์พิชัยเป็นประธานครับ
เป็นประธาน บริหารหลักสูตร ทั้งทั้งสองท่านนี่คือสอนมาตั้งแต่ สิบสอง ปีที่แล้ว ไม่ไม่ไม่ถึงครับ

เพราะว่าเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงหลักสูตร

เราก็เข้าคณะกรรมการอำนวยการ

กรรมการชุดนี้เพิ่งเปลี่ยนมาได้สัก ปีปีถึงยังครับ

ก็คืออาจารย์พิชัยนี่คือเข้ามาสอนตั้งแต่ช่วงไหนอะคะ ประมาณกี่ปีแล้วในหลักสูตรนี้อะคะ
น่าจะเริ่มตั้งแต่เปิดหลักสูตรนะครับ น่าจะเริ่มเปิดหลักสูตร

ครับ ทางทางท่านณัฐพลด้วยหรือเปล่าคะ ครับท่านณัฐ

ครับ อันนี้สกอได้ตอบมาแล้ว
ได้ตอบมาว่าท่านพิชัยเนี่ย
เทียบได้นะครับสามารถสอนได้

เพราะว่าหลักฐานต่างๆเหล่านี้มันเป็นหลักฐานที่อยู่ในกรรมการ

เขาพูดกันแบบ ตัวต่อตัวมากกว่า นะครับเพราะว่า เพราะว่าไอ้เรื่องร้องเรียนนี่ไม่แน่ใจว่ามันเกิดขึ้นหรือไม่อย่างไรนะ
เพราะว่าเพราะว่าที่ผ่านมานี่ผมยัง ผมยังไม่เห็นหนังสือที่เป็นทางการแต่เขาพูดคุยกันต่อต่อหน้ากันว่าไม่จบมั่งอะไรบ้าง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

นะครับนั่นคือนั่นคือหลักการครับ
วิชา ครับตรงกับเขา ความขัดแย้งตรงนี้เกิดจากการต้องเข้ามาเป็นตำแหน่งประธานหลักสูตรหรือเปล่าคะ ผมไม่แน่ใจนะเพราะกรรม
การประธานหลักสูตรนี้ขึ้นอยู่กับกรรมการ ลงมติกัน
ทึกเข้ากรรมการอำนวยการ นะครับ ที่บอกว่าสกอได้รับรองเอกสารทางวุฒิอะไรเงี้ยฮะทางท่านได้มีการนำมาให้คุณวันชัยดูหรือเปล่าครับว่าทางส กอได้รับ ให้ครับ ให้ดูครับ ให้ ดูครับ เป็น กรรมการ กรรมการหลักสูตรเนี่ย คุณณัฐพลนี่เป็นกรรมการ ส่วนไหนคะ
หลักสูตรเดียวกัน ในวันที่ให้คุณวันชัยดูแล้วค่ะ อาจารย์วันชัยได้บอกไหมคะว่ายอมรับในเรื่องของคุณวุฒิของทางท่านพิชัยอะค่ะ ก็เป็นหลักฐานที่ที่ที่ถูกต้อง

เขาก็พูดพูดกันแต่เขาไม่ถึงกับ ไม่แน่ใจนะว่าเขาร้องเรียนไปที่ไหนบ้าง

ไม่คือเขาก็พูดพูดนะแต่เขาไม่ไม่ได้ ไม่ไม่ได้ชัดเจนนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ
เพราะนี่เป็นเรื่องเรื่องเรื่องส่วนตัวที่เขาเพราะมหาลัยก็กำกับดูแลอยู่แล้วถ้า
ถ้าถ้าเขามีวุฒิไม่มีวุฒิทางกจบริหารบุคคลก็กำกับดูแลเรื่องคุณวุฒินะครับ
เราต้องรับคุณวุฒิหรือมีคุณวุฒิตามต้องลง ลงทะเบียนประวัติอยู่แล้ว
อันนั้น แต่ตอนนี้คือยืนยันว่าทั้งสามท่านนี่คือมีวุฒิถูกต้องตามมาตรฐานของสกอใช่ไหมคะ ครับ ครับ

อาจารย์เราจะเป็น อยู่กันอิสระ นะครับ
อยู่กันอิสระก็คือพอมีหน้าที่ก็ทำหน้าที่ตนเอง
อาจารย์เราส่วนมากตอนหลังก็ไม่ค่อยได้พูดคุยกัน

ผมไม่ทราบจริงๆว่าเขามี พูดคุยยังไงหรือว่าเขาเล่าอะไรกันฟังนะครับ
แต่ที่ที่ดูข่าวหรือว่าอ่านข่าวก็ไม่ได้พูดถึง
เรื่องนี้นะ ไม่ได้พูดถึงเรื่องนี้ว่าเขามี มีจิตใจยังไงไม่ได้พูดถึง
คือที่ที่ที่ทะเบียนเนี่ยเขาจบ ทางด้าน
วิจัยใช่ไหม การศึกษา

ในประเทศภายในประเทศยังยังเพราะว่าไม่มีประวัติในมือ
ปีใช่ไหมครับ สองปี
สองปี เพิ่งได้ประมาณปี
ใช่ไหม ประมาณปีนึง คือเป็นต่อครั้งที่สองปีใช่ไหมคะสองปีต่อครั้งหนึ่งใช่ไหมคะแล้วก็ ครบองค์ก็คือถึงจะเลือกขึ้นมาใหม่ คือทุกสองปีเราจะปรับ
เปลี่ยน ปรับเปลี่ยน เราจะใช้อาจารย์ที่ตรงวุฒิในสาขาแต่ละสาขาก็ปรับเปลี่ยน
ถ้ายังถ้ายังใช้ได้อยู่เราก็ใช้ต่อไปแล้วก็แต่งตั้งแต่ละครั้งแล้วแต่งตั้งครั้งละสองปีสองปี
แล้วก็ให้กรรมการแต่ละคนแต่ละองค์องค์คณะเนี่ยเลือกประธานขึ้นมาเสนอมหาวิทยาลัย
ว่าใครจะเป็นประธานในรอบนี้ นะครับนั่นคือ
ใช่เป็นต่อเนื่อง ครับ ครับ เพราะว่าได้ฉันทามติจากกรรมการ ต่อเนื่องมา เท่ากับเป็นมาแล้ว สามปี
ต้องเป็นฉันทามตินะไม่ใช่ผมขอยกผมเป็น ประธานหลักสูตรไม่ใช่
ต้องได้รับการยอมรับจากกรรมการทุกคน
อันนี้ผมไม่ทราบเลยเพราะว่าเวลาเขาประชุมเขาจะประชุมกันเอง
เราให้อิสระเขาไปประชุมแล้วเขาเสนอขึ้นมามหาวิทยาลัย
ครับ กรรมการที่จะเลือกนี่มีประมาณกี่คนนะคะ ห้าคนเนี่ยในกลุ่มเขาเนี่ยห้าคน กรรมการจะมีห้าคนครับ
แล้วก็คุยกัน คุยกันเสร็จแล้ว ประชุมกันทุกครั้งเนี่ยต้องมีบันทึกการประชุม
พอบันทึกการประชุมว่าให้ใครเป็นประธานเขาก็เสนอขึ้นมามหาลัย นะครับ

เรื่องของวิชาการทั้งหมดเลย ไม่เกี่ยวกับเรื่องบุคคล เรื่องทางวิชาการ เช่นจัดตารางประสานในการจัดตารางสอน
เพื่อประชุม กรรมการมาหลักสูตร ประสานเพื่อทำจัดประชุมเพื่อทำแผน
ทำกิจกรรมของนักศึกษาในสาขานั้นๆจะไม่มีเกี่ยวข้องการบริหารแต่เป็นเรื่องของวิชาการ
ต้องเป็นมติของกรรมการทั้งห้าคน ไม่ใช่ประธานมีมติคนเดียว

คือเหมือนกับมีสิทธิ์เสนอชื่อ มีสิทธิ์เสนอชื่อ
ได้แต่ทุกคนก็มีสิทธิ์เสนอชื่อได้ทุกคน
ไม่ใช่ประธานคนเดียวก็ก็คุยกันและตกผลึกกันว่าจะเอาใคร
แต่จะตกผลึกที่แท้จริงต้องเข้ากรรมการอำนวยการ
กรรมการอำนวยการจะซักไซ้ไล่เลียงว่าทำไมต้องเชิญคนนี้
หรือคนนี้ทำไมไม่เชิญคนนี้มาสอนหรืออาจจะสอนร่วมกันได้ไหม
อะไรเงี้ยเราก็จะมีมติกันตรงนั้น
จะแจ้งไปยังผู้สอนอีกครั้งหนึ่ง

ไม่รู้จะตอบไงว่าผลประโยชน์มัน จะขัดกันถึงขนาด
ไม่รู้นะไม่แน่ใจ

ที่ราชภัฏพระนครเป็นได้ยังไง
ค่าสอนเรานี่ประมาณแปดร้อยบาท ค่าสอนปริญญาโทนะ
บาท ไม่รู้ว่าผลประโยชน์มากน้อยเพียงใด
สอบวินิพนธ์ ประมาณเท่าไหร่หนูประธานพันห้าประธานพันหนึ่ง
ผลประโยชน์ก็ไม่น่ารุนแรงมากนะแต่ไม่รู้ว่าเราต้องไปดู
สำนวนทางทางการดีกว่ามันมันเกิดเหตุอะไรนะเพราะว่าพูดไป
มันก็จะกลายเป็นเดี๋ยวมันจับจุดไม่เจอตำรวจก็จับจุดไม่เจอ

คนเราทำงานด้วยกันเนี่ยหนูก็คิดกันแล้วกันว่ามัน
จะเป็นยังไงกันบ้าง เหมือนเราทำงานด้วยกันเนี่ย
ถูกไหม มีไหม กับเพื่อนร่วมงานมีไหมแต่ผมว่าไม่ไม่รู้นะอันนี้ผมไม่รู้

ทั้งสามท่านแม้ทั้งลูกศิษย์ก็ เคารพรักนะท่านอาจารย์ทั้งสามท่านเนี่ย
เคารพรัก นะครับ
ก็ไม่มีเพราะว่าถ้ามีปัญหาเนี่ยโดยปกติแล้วถ้ามีปัญหาในขบวนการ
ในในการทำงานด้วยกันเนี่ยผมจะเชิญมานั่งคุย
มานั่งคุยหารือกันหาทางออกร่วมกัน

ไม่ว่าจะเป็นการเดินชนกันแล้วไปแจ้งความ
ผมก็เชิญมาจนกระทั่งเขาก็ยุติเรื่องกันไป
ผมก็เคยเชิญมา มานั่งคุย
มานั่งคุยเรื่องเรื่องเรื่องวุฒิเนี่ยมานั่งคุย
ผมก็ให้เอกสารเข้าไปนั่นแหละ นะเรื่อง ก็ทั้งทาง มีท่าน
พี่ชัย ท่านวันชัยเนี่ยก็เชิญมานั่งคุย

เมื่อกี้น้องถามว่าเมื่อเขารับเอกสาร

อันนี้ผมไม่ไม่รับไม่รู้เลย

ท่าทีในวันนั้นเขายอมรับหรือเปล่าคะท่าทีในวันนั้นนะคะในวันที่มีการเจรจากัน

บางทีมันเก็บความรู้สึกได้ได้ได้

เขาเขายอมรับหรือเขาไม่ยอมรับ

เป็นหนึ่งกรรมการเป็นหนึ่งกรรมการ

หรือคุยกันมันต้องเป็นมติของกรรมการ

รายละเอียดที่มันปลีกย่อยที่หนูถามเนี่ย

เขาเขียนสาระสำคัญสำคัญที่จะบันทึกการประชุม

เป็นหลักๆที่ให้มหาลัยทราบ
เขาคงไม่เขียนปลีกย่อยอันนี้ผมไม่ทราบนะ

เราก็ต้องบันทึกสาระที่เป็นสาระจริงๆ

แต่เรื่องที่ส่วนตัวที่หนูบอกบันทึก

แต่จากข้อมูลที่อาจารย์มีก็คืออาจารย์วันชัยกับอาจารย์ณัฐพลไม่ได้มีปัญหาขัดแย้งกันใช่ไหมคะ ไม่เคยมี ไม่เคยมีการร้องเรียนหรือ
พูดคุยหรือไม่มามามาคุยกับผมเรื่องนี้
ไม่เคย แล้วผมไม่เคยเชิญมาทั้งสองคนนั้น กระแสข่าวค่ะว่าอาจารย์ณัฐพลเข้ามาเสียบแทนที่ของอาจารย์วันชัย หมายความ

ณัฐพลไม่ได้สอนครับ ณัฐพลไม่มี
ชื่อสอน ที่ผมเห็นเบื้องต้นนะ

ว่า ไม่ไม่รู้ละไม่รู้ละ

เพราะว่ามันไม่น่าใช่

เข้ากรรมการอำนวยการ ว่าใครจะต้องสอนหรือไม่สอน
เพราะว่านั้นเป็นข้อมูลเบื้องต้น
จากกรรมการ จากกรรมการ

เพราะว่าต้องให้เจ้าหน้าที่ตำรวจแหละที่จะพิสูจน์ทราบ
ไม่ว่าจะเป็นคณาจารย์นักศึกษาเราก็มีดูแล

จริงๆตึกพุทธวิทยาลัยเนี่ยตามปกติแล้วบุคคลภายนอกเข้าไปเนี่ย
จะเข้าลำบากเรามีการตรวจสอบ
แต่พอดีเป็นอาจารย์เราเราก็ไม่คิดว่าถึงขนาดนั้น
แต่เรื่องนี้เนี่ยผมต้องเชิญชวน บุคลากรทุกภาคส่วน

ต้องให้ความสำคัญต่อความปลอดภัย
ในชีวิตและทรัพย์สินทางราชการเป็นอย่างดี
แม้กระทั่งสถานที่ราชการเราไม่อยากให้เอารถมาจอด
เราก็เคยประชาสัมพันธ์นะครับ
แล้วเรื่องของบุคลากรเราต้องให้ความสำคัญ
ตรงนี้เราต้องตระหนักนะครับ
แล้วก็จะประชาสัมพันธ์ ให้ใกล้ชิดยิ่งขึ้น

เราเกรงว่าจะเกิดปัญหาต่อทรัพย์สินและต่อ เด็กได้เหมือนกัน

เพราะไม่อยากอย่างเช่นนักศึกษาเราให้ทุ่มหนึ่งก็บอกให้ให้กลับเถอะ
เราให้รปภเนี่ยช่วยดูแลด้วย นะครับ

มากยิ่งขึ้นเช่นเดียวกันต้องเฝ้าระวัง นะครับ
มหาวิทยาลัยนี่เป็นเป็นทางผ่านนะครับ
เข้ามาจากวัดได้ออกได้ภาคทุกภาคส่วน นะครับ

ผมไม่เคยคาดคิดนะว่ามันจะเกิดเหตุการณ์อย่างนี้นะครับ นะครับ
ไม่เคยคาดคิดเพราะว่า ถ้าบุคคลภายนอกเนี่ย
เราก็ต้องกำกับถ้าบุคคลภายนอกเข้ามาเนี่ย
เราจะมีรปภหน้าอาคาร หน้าอาคาร
ถ้าเป็นบุคคลภายนอกเนี่ยนะครับ
รอพอก็อยากถามไถ่เหมือนกัน นะครับ

เราไม่ไม่เคยคาดคิดว่าจะเกิดเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น นะครับ
ผมก็เสียใจที่มันเกิดขึ้นมาได้นะครับ นะ นะครับ หลักสูตรนะครับมีนักศึกษาอยู่เท่าไหร่แล้วตอนนี้ถ้า ไม่มีอาจารย์สามคนอยู่แล้ว ใครจะดูแลนักศึกษาหรือว่า แทน อ่า ครับ
ตอนนี้ก็ก็ก็ต้องหากรรมการแล้วครับ
เพราะว่าเราไม่มีอาจารย์ถึงสามท่าน
ถ้าไม่มีต่อไปหลักสูตรเราก็จะถูก

ตอนนี้ก็พยายามที่จะหาอาจารย์มาเสริม
ยังมีคณาจารย์ที่จบบริหารการศึกษาอีก
ก็ต้องเอามาเสริมเป็นกรรมการหลักสูตรครับ

มีนักศึกษาเท่าไหร่ประมาณเท่าไหร่ครับ
เอ่อประมาณเอ่อสามสิบ สามสิบกว่าคนตอนนี้นะครับ

ที่อยู่ในในระหว่างปีหนึ่งนี้ครับ
ปีหนึ่งปีสองเนี่ยเพราะว่าปีเทอมเทอมต้นนี่ยังไม่เปิดครับ

ขณะนี้เรามีอาจารย์ที่จบบริหารการศึกษาอยู่
เราก็จะเอาอาจารย์ที่